ต่อไปมาดูความขัดแย้งระหว่างเจ้าของวินกับผู้ร่วมวิน
ซึ่งจะพูดเล่นพูดจริงไม่รู้แหละแต่ตอนนี้นะ
ถึงขนาดที่ว่าจะต้องปิดวินหรือเปล่า
คือเจ้าของวินเนี่ยนะเขาถูกกล่าวหาว่า
ไปตัดเสื้อวินนะฮะแล้วเอาไปให้คนอื่นใช้นะครับ
แล้วเรียกเงินจากคนที่ผู้ร่วมวินที่ไม่ได้มาขี่นานแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนมาใหม่
เหมือนเข้าใหม่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
คราวนี้ผู้ร่วมวินไปร้องศูนย์ดำรงธรรมสิครับที่สมุทรประการให้ช่วยเหลือ
ความวุ่นวายนี้เกิดขึ้นที่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างตั้งอยู่ริมคลองชลประทาน
ตรงนี้ฮะหน้าห้างโลตัสบางปูนะครับ
ถนนสุขุมวิทย์ตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
คือเป็นความไม่พอใจของผู้ร่วมวินกับเจ้าของวิน
ที่เขารู้สึกว่าเอารัฐเอาเปรียบแล้วก็ข่มขู่ลูกวิน

นายทรงฤทธิ์สามารถท่านประหลัดอำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ
ฝ่ายปกครองก็ไปผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนบางปูใหม่นะครับเข้ามาพูดคุยเจรจากับทั้งสองฝ่าย
เรื่องนี้เนี่ยนายประเสริฐนาคจูเขาเป็นคนขี่อยู่วินนี้แหละนะฮะ
แล้วก็เป็นคนที่ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสมุทรปราการ
เนื่องจากเจ้าของวินเนี่ยมาเรียกเก็บเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทครับ
คือพี่เขาบอกว่าทั้งที่เขามีสิทธินะในการขี่รถอยู่ที่วินนี้อยู่แล้ว
แล้วเสื้อของเขาเนี่ยเบอร์สิบเอ็ดนะฮะช่วงหลังเนี่ยเขาไม่ได้มาขี่วินประมาณสักหกเดือนได้
เพราะว่าติดปัญหาครอบครัว ปกติแล้วเนี่ยเขากับผู้ร่วมวินเนี่ยคนอื่นๆต้องจ่ายค่าวินนะ
เดือนละสามร้อยครับ คือจะขี่ไม่ขี่เนี่ยก็ต้องจ่ายสามร้อยนะฮะเขาไม่ขี่มาหกเดือนก็ต้องจ่าย หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ
แต่พอมาสอบถามเจ้าของวินได้รับคำตอบว่ายังไงรู้ไหมเจ้าของวินบอกว่าเฮ้ยคุณไม่มาหกเดือนแล้วคุณทำผิดกฎนะ
ถ้าจะมาขี่ต้องจ่ายใหม่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เอาเป็นเรื่องดิไม่พอใจสิฮะ แต่ว่าพี่เขาบอกว่าเขามารู้ภายหลัง
บอกว่าเจ้าของวินเนี่ยนะไปสั่งตัดเสื้อวินเบอร์สิบเอ็ดซึ่งเป็นเบอร์ประจำตัวของเขาที่วินเนี้ย เป็นเสื้อวินปลอมขึ้นมาแล้วเอาไปให้คนอื่นเนี่ยเช่าช่วงต่อนะฮะ
เขาบอกว่าจะทำแบบนี้ผิดกฎหมายนะนะครับที่ระบุไว้ว่าเจ้าของเสื้อที่ลงทะเบียนหมายเลขไว้เป็นผู้มีสิทธิใช้ได้คนเดียวเท่านั้นนะครับ
ส่วนนายวินัยมงคลโสพลรัตน์เจ้าของวินล่ะอะดูไทยรัฐทีวีต้องฟังความสองข้างเขาว่ายังไงบ้าง พี่เขามายืนยันบอกว่า มีการขออนุญาตตั้งวินมอเตอร์ไซค์ถูกต้องมีรายชื่อ ผู้ขับขี่อยู่สามสิบสองคน ปกติก็จะเก็บเงินค่าบำรุงสถานที่ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำดื่มค่าน้ำแข็งคนละสามร้อยบาทต่อเดือนอันนี้จริง ส่วนกรณีของนายประเสริฐเจ้าของเบอร์สิบเอ็ดวินนี้เนี่ยที่เป็นผู้ร้องเนี่ย
ทางพี่วินัยนะครับเจ้าของวินเขาบอกว่าไม่ขี่มา๖เดือนจริงต้องสิ้นสภาพไปแล้วแล้วก็ยังค้างค่าบำรุงสถานที่รายเดือนอีกด้วยพอไปทวงถามก็บ่ายเบียงไปทวงถามก็บ่ายเบียงแต่พี่ประเสริฐเขาบอกไม่ใช่แต่พี่วินัยเนี่ยเจ้าของวินเนี่ยเขาบอกพูดเล่นเล่นนะเขาบอกว่าพูดเล่นเล่นไปว่าถ้าจะกลับมาขี่

คือที่ผมบอกเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่ไง เพราะกลายเป็นว่าตอนนี้วินนี้อาจจะมีคนตกงานกันทั้งหมดครับเพราะเขาจะมาพิจารณากันว่า จะดำเนินการ วินเนี้ยต่อไปไหมหรือถ้าปัญหามาก จะยุบซะเลยล่ะก๊อฟปุ้ยคุณผู้ชม ฮะ นี่ไงนะฮะไม่รู้พูดเล่นจริงไม่จริงนะครับ อืมเออ ครับ